ส่วนตัวดิฉันเองอยากพาอยากเชิญไปเที่ยวที่นี่ค่ะ
อำเภอเชียงคำจังหวัดพยาว
ชาวบ้านบอกยิ่งดูยิ่งสวยยิ่งดูยิ่งแปลก
ไม่เคยเกิดแบบนี้มาก่อนเลย

ระหว่างปลายนิ้วก้อยแล้วก็นิ้วนาง

ที่วางอยู่หน้าตากพระพุทธรูปปางมารวิชัยขนาดใหญ่
คุณดูนะโฟกัสไปให้ถูกจุดนะคะ
ซึ่งตั้งประดิษฐานอยู่ที่บริเวณด้านหน้าวัดศรีบุญเรือง
แน่นอนนะคะว่าประชาชนก็แปลกใจ
ต้นโพที่ว่าเนี่ยสูงสักประมาณสิบนิ้วได้
ชาวบ้านบอกว่ายิ่งเห็นก็ยิ่งแปลกใจ
เพราะไม่เคยเจอไม่เคยพบไม่เคยเห็นมาก่อน
ยิ่งดูก็ยิ่งสวยงามแปลกตาไปแบบนะคะ
ทีนี้สำหรับพระพุทธรูปองค์นี้เนี่ย
เป็นศิลปะเชียงแสงยุคต้น
หรือที่เรียกกันว่าพระพุทธรูปสิงห์หนึ่ง
มีพุทธลักษณะคือพระเกตเป็นลักษณะบัวตูม
พระศกขมวดเป็นก้นหอยชัดเจนนะคะ

มีขนาดหน้าตักราวสิบสองศอกสูงประมาณสิบห้าศอก
เป็นพระพุทธรูปที่คณะสงฆ์แล้วก็ชาวบ้านช่วยกันจัดสร้างขึ้นมา
เพื่อสักการะบูชาปกป้องรักษาคุ้มครอง

คุณเห็นไหมนี่ต้นโพนั่นน่ะเห็นไหมฮะ
โผล่มาที่นิ้วอะเนี่ย แปลกไหม
มีดินหรือเปล่ามีเมล็ดโพตกลงมาหรือเปล่า

ระหว่างนิ้วก้อยกับนิ้วนางข้างซ้าย
แปลกดีแปลกดีค่ะสวยดีไปเที่ยวกันได้นะคะ